ดูเหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากกรณีที่กู้ภัยใจพระ
นะฮะดารานักแสดงดังพระเอกดังคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ย
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องกลุ่มคนที่จาบจ้วงสถาบัน ค่ะ
แล้วก็ถึงขั้นต้องลาออกจากร่วมกระตันยูนะครับ
หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็นัดนะฮะที่จะไปรวมพลังกัน
แสดงพลังปกป้องสถาบันนะครับ
หรือว่าอดีตหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ย
บินบรือฤทธิ์โทรมาหาก็เลยให้กำลังใจไป
พร้อมกับขอบคุณที่ช่วยกันออกมาปกป้องสถาบัน
หลังจากคุยกันสักพักก็ได้บอกกับบินไปว่า
ได้ยินว่าประกาศชวนให้แฟนคลับสวมเสื้อสีชมพู
มาเฝ้ารับเสด็จที่วัดพระแก้วหนึ่งพฤศจิกายนนี้
อดีตพระพุทธอิสระบอกว่าก็เลยบอก
แล้วก็ขอร้องไปยังบินบรือฤทธิ์ว่า
เพื่อให้การเข้าเฝ้าเป็นการแสดงพลังของผู้จงรักภักดี
ก็ควรสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อให้คนที่คิดไม่ดี
ได้เห็นว่าพวกเรามีจิตใจรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
แล้วเวลาต่อมาก็ได้ทราบว่าบินได้โพสต์ให้แฟนคลับ
เปลี่ยนเสื้อจากสีชมพูมาเป็นสีเหลือง
ก็เลยขอขอบคุณทั้งบินแล้วก็แฟนคลับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเองและสังคมได้รับรู้ว่า
บินเป็นผู้ที่พร้อมจะรับฟัง แล้วก็เอาไปคิดและลงมือทำ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบินผู้มีปัญญาโดยแท้
นี่นะฮะทีนี้พออดีตพระพุทธอิสระ
ซึ่งเป็นอดีตแกนนำกปปศออกมาโพสต์ลักษณะอย่างนี้
ก็มีคนออกมาวิภาควิจารณ์อยู่พอสมควร
อย่างคนนี้ฮะนายสมบัติบุญงามอนง
หรือว่าบอกกรลายจุดนะฮะเขาเป็นแกนนำเคลื่อนไหว

กับอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ จะเป็นความผิดพลาดครั้งที่สอง
ที่ไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้อีก คิดให้ดีๆนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งในโพสต์ของคุณบินบรรลือฤทธิ์ที่ออกมาเชิญชวนเนี่ยนะคะเนื้อหาใจความเขียนเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
เขียนบอกว่า หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา เชิญเฝ้ารับเสด็จกันนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่าน ผมขอชี้แจงเรื่องเฝ้ารับเสด็จในหลวงและพระราชินี
ในโอกาสที่เสด็จไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว
ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะคุณบิงก็ร่ายถึงกำหนดการว่า
พระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จเวลาห้าโมงเย็นก็มีการนัดให้มาเจอกัน
ก่อนที่จะพูดคุยถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ระเบียบในการเข้าเฝ้ารับเสด็จค่ะ
รวมถึงคุณบินก็ได้กล่าวเทิดทูลรัชกาลที่สิบจากพระราชกรณียกิจต่างๆ
ทรงทำเพื่อประสบกรณิกรมากมายนะคะ
และในช่วงท้ายเนี่ยคุณบินบอกด้วยค่ะว่าถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาที่ต้องแสดงให้อีกฝ่ายเห็นพลังอันยิ่งใหญ่

ส่วนเมื่อกี้ประเด็นเรื่องสีเสื้อตกลงจะชมพูจะเหลืองจะยังไงใช่ไหมคะ

คุณบินเขียนบอกว่า เรื่องสีเสื้อไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อสีหรือสีเหลืองหรือชมพูแล้วเพราะทุกสีคือสีแห่งความจงรักภักดีใส่สีอะไรก็ได้ครับยกเว้นสีดำ คุณบินยังย้ำด้วยนะคะว่า ครับ
พระมหากษัตริย์กราบขอบคุณด้วยดวงใจอันบริสุทธิ์ของผม
หัวใจของผมคือชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์
ไม่ได้ทำเพื่อผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ
กลุ่มคนที่เห็นด้วยและจะไปร่วมชุมนุมด้วย
กับบางส่วนที่เห็นต่างแล้วก็มีการตั้งคำถามว่า
การที่คุณบินออกมาทำแบบนี้ มันถูกต้องแล้วใช่ไหม

ซึ่งจากการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณบินเนี่ย

คือการเป็นประธานทอดกระถิ่นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คุณบินก็จะเดินทางไปถวายกระถิ่นสามัคคี
ที่วัดป่าพรมยานตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราวันพรุ่งนี้
เสร็จพิธีถวายองค์กฐินในช่วงเวลาบ่ายโมง
ก็จะออกมาให้สัมภาษณ์ในทุกประเด็นกับสื่อมวลชน
ส่วนประเด็นที่มีการถูกไลฟ์พาดพิงจากคุณเมธีเนี่ยนะคะ

เดือดเลยคุณบินบอกว่า

และจะไม่ไปหาเรื่องเอาความจากคน

และจะไม่ไปหาเรื่องเอาความจากคนจนตรอก
ซึ่งพรุ่งนี้คุณบินบอกว่า
มีปัญหามีประเด็นไหนสงสัยอยากถามอะไร
พรุ่งนี้หลังเสร็จพิธีทอดกระถิ่นบ่ายโมง

เมื่อสักครู่โพสต์เป็นข้อความเอาไว้ใช่ไหมครับ

คุณบินได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะ อ่า

เพราะมีคนเนี่ยไปโยงประเด็นของคุณบิน
กับอดีตพระพุทธอิสระ

แท้จริงแล้วก็มีเรื่องการเมือง

กลุ่มเดียวกันใช่ไหมอะไรแบบนี้

ที่ผมใส่อยู่หลวงปู่ทวดเนี่ย ผมกล้าสาบาน เพราะฉะนั้นอย่ามาเล่นสกปรกกับผม อย่าผมไปโยงเข้าการเมือง
ทีนี้มันมีประเด็นที่คนที่เขาเห็นต่างกับคุณบินในช่วงเวลานี้นะ
เขาก็ออกมาพูดออกมาต่อว่าลักษณะบอกเป็นปีศาจในคราบนักบุญบ้าง

นี่ที่เขาว่านะเป็นนักบุญจากทุนชาวบ้านบ้าง
คุณบินบอกว่าชอบฉายานี้มาก ค่ะ

แต่ก็เป็นเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยไว้วางใจเขา
ก็เลยมอบเงินมาให้เพื่อให้ไปส่งต่อให้กับผู้ที่เดือดร้อน

เขาถึงเอาเงินมาให้ผมเป็นสะพานบุญไปให้กับคนนั้นคนนี้ ขอบคุณมากครับฉายานี้ผมชอบครับนักบุญทุนชาวบ้านแล้วแต่ละเดือนแต่ละเดือนทุนผมก็มีกี่แสนรู้ไหมครับ ที่ผมต้องควักเงินตัวเองออกไปช่วยด้วย อะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมง